ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าคนไข้รายนี้ไปแจ้งบอกว่าโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมญาติ
ถูกรปภเนี่ยค่ะพูดจาเสียงดังโวยวายชนิดที่เรียกว่าด่ากราด
เพราะว่าเขาไม่มีบัตรที่จะเข้าไปข้างในค่ะ
เนี่ยค่ะโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
นี่คือภาพเมื่อวานนี้นะคะที่มีคนถ่ายรอปภคนนี้เอาไว้
คือคนถ่ายนี่แหละค่ะเขาจะเข้าไปข้างในไปเยี่ยมญาติ
แต่ไม่มีบัตรผู้ป่วยเพราะว่าบัตรอยู่ที่น้องสาวเฝ้าแม่อยู่ข้างบน

เขาก็เลยไม่ให้เข้านะคะแต่ว่าคนคนถ่ายเนี่ยเขาบอกว่า
เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ้าแล้วญาติผู้ป่วยคนอื่นก็เข้าไปได้
โดยที่ไม่มีบัตรเหมือนกันรอปภก็ไม่ได้ถาม
ไม่ได้เรียกตรวจบัตรเลยทำไมเขาโดนเรียกตรวจ
ทำไมไม่ขอดูบัตรจากคนอื่นบ้างพอถามรอปภแบบนี้
ก็เลยไม่พอใจแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยนะคะกับคุณนฤเบศค่ะ
บอกว่านี่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสุราธานีตอนช่วงบ่าย
ของวันที่แปดที่ผ่านมาเขามาเยี่ยมแม่ซึ่งรักษาตัวอยู่
ก็เดินเข้าไปตามปกติเพราะป้ายเขียนติดไว้ให้เยี่ยมได้
ช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น แต่ตอนนั้นรปภเรียกถาม
บอกมีบัตรเยี่ยมหรือเปล่าเขาก็ตอบไปว่าไม่มี
แล้วก็ชี้แจงบอกว่าที่ผ่านมาเข้าได้ปกติ
รอปภบอกวันนี้เข้าไม่ได้ แต่ว่าญาติของคนอื่น
ทำไมเดินเข้าไปเยี่ยมได้ตามปกติเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
เขาก็เลยถามนะแล้วก็เลยเกิดเหตุแบบในคลิปค่ะ
งานแล้วก็ผมขึ้นไปจะมาเยี่ยมแม่ประมาณบ่ายโมงกว่าครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมก็เดินคือเข้ามาเยี่ยมแม่เกือบทุกวันครับก็คือเข้าออกเข้าออกปกติเพราะว่ามันเขียนกำกับไว้ว่าเวลาเยี่ยม สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิการปภบอกว่ามีบัตรไหมถ้าว่าไม่มีบัตรคือ
ผมก็อธิบายไปว่าวันก่อนก่อนผมมาก็คือเข้าได้ปกติผมก็เดินไปถามว่าทำไมญาติคนอื่นถึงเข้าเข้าไปได้ไม่ขอดูบัตร
แล้วกับผมทำไมถึงขอดูบัตรแล้วก็เรื่องก็คือมีปากเสียง
แล้วก็เป็นอย่างที่ในคลิปเลยครับ
นี่ค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยพอมีการร้องเรียนไปถึง
ประธานคณะกรรมการความเสี่ยงและรับเรื่องร้องเรียนของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี

ก็บอกว่าก็อธิบายแบบนี้บอกคือช่วงนี้มันช่วงโควิดระบาด
โรงพยาบาลก็เลยจำกัดคนเข้าเยี่ยมผู้ป่วยและคนที่เฝ้าไข้
ต้องมีบัตรนะแล้วก็ต้องผ่านการตรวจหาเชื้อก่อนด้วย
อันนี้ก็เป็นระเบียบปฏิบัติของหลายโรงพยาบาล
แทบจะทุกโรงพยาบาลเลยล่ะช่วงนี้นะคะ
แต่กรณีที่เกิดขึ้นอธิบายบอกว่าญาติผู้ป่วยไม่มีบัตร
รอปภก็เลยไม่ให้ขึ้นไปบนตึกแล้วก็เลยเกิดมีปากเสียงกันขึ้น
ขณะที่คลิปที่เห็นโรงพยาบาลเองก็เห็นว่าไม่เหมาะสม
ที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพูดจาเสียงดังแล้วมีการท้าชกท้าต่อยด้วย
แต่ในมุมนึงเขาก็บอกว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องทำตามคำสั่งของโรงพยาบาล
แต่อาจจะเป็นเรื่องของการแสดงออกที่อาจจะไม่เหมาะสมนะคะ
หัวหน้ารอปภคนในคลิปก็บอกว่ารอปภคนนี้เขาเคยได้รับบาดเจ็บ
จากการเป็นทหารเมื่อหลายปีก่อนก็เลยมีปัญหาด้านการฟัง
เขาก็เลยพูดเสียงดังพอพูดเสียงดังคนฟังก็รู้สึกไม่ดี
เหมือนตะโกนเหมือนตะคอกเหมือนตะโกนเหมือนตะคอกอ่า
ก็เลยเป็นประเด็นนี่แหละค่ะ ครับ